เอาใจช่วยหน่อยเถอะเป็นเรื่องน่าเศร้านะคะเป็นเรื่องน่าเศร้าใจจริง
พ่อคนนึงเข็นศพลูกเข็นศพเลยนะไปขอพระบอกว่าขอเผาศพลูกหน่อย
คือพ่อไม่มีเงินนะคะแล้วไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อโรงศพให้ลูกอะค่ะ
เนี่ยค่ะตำรวจเนี่ยเขารับแจ้งมาบอกว่ามีคนจะนำศพไปเผาที่เมน
ภายในวัดทุ่งสว่างชายภูมิเขตเทศบาลเมืองยะโสธรโดยที่ไม่ได้แจ้งให้วัดทราบล่วงหน้า
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะมีการทำชาปนกิจอะไรแบบนี้เนี่ยคือต้องมีการแจ้งกับทางวัดก่อน

แล้วมันก็ต้องมีพิธีสวดอภิษฐรรมศพด้วย
แต่ว่าคุณลุงคนนี้มาแบบไม่มีปีกไม่มีคลุยอยู่
ก็เดินดุ่มเข้ามาเข็นศพลูกมาค่ะ
เขาก็รู้สึกแปลกก็เลยแจ้งตำรวจไป
พอไปตรวจสอบก็ไปเจอนายสมพรมาลาศรี
คนนี้อายุหกสิบห้าปีศพเนี่ยคือลูกของเขา
คือนายอมรมาลาศรีอายุยี่สิบสองปีอยู่ในรถเข็นเข็นมา

ปิดทับศพเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมตามภาพเลยนะ
ตำรวจก็ถามว่าลุงมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

นายสมพรก็บอกลูกชายมีโรคประจำตัวแล้วก็ป่วยมานานแล้ว
เมื่อวานนี้สิบเอ็ดโมงลูกก็จากไป
ไม่รู้จริงว่าต้องทำยังไงเพราะว่าฐานะก็ยากจน
ไม่มีเงินแม้แต่จะจัดงานศพให้กับลูกชาย

ตัวลุงเองเนี่ยมีอาชีพหาของเก่าขายประทังชีวิตไปวันเท่านั้น
ไม่รู้จะทำยังไงจริงก็นึกถึงวัดนะคะ
ก็เลยอุ้มศพลูกชายพ่อนะอุ้มศพลูกอะ
ใส่ในรถเข็นแบบนี้เอาผ้าขนหนูคลุมร่าง
แล้วก็เข็นมาถึงที่วัดที่อยู่ใกล้กับบ้านพัก
เพื่อขอให้พระเนี่ยช่วยชาปนกิจศพลูกให้หน่อยได้ไหม

โอ้โหคุณพันธุ์ตำรวจเอกปณิธานยามนนท์ผู้กำกับสพเมืองยะโสธรได้ฟัง
แล้วก็ คือมันสะท้อนใจแค่พ่อต้องเผาศพลูกเนี่ยมันก็น่าเศร้าใจแล้วนะคะ
ยังจะไม่มีโรงศพไม่มีอะไรเลยแล้วไม่รู้จะทำยังไงอีก
ท่านเลยมอบเงินช่วยเหลือในการจัดงานศพให้แล้วก็รับเป็นเจ้าภาพให้ด้วยนะคะ
วัดเองก็ยินดีเลยบอกว่าเดี๋ยววัดทำพิธีให้และจะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดเลย
ก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมหนึ่งคืนแล้วก็เผาในวันนี้ค่ะ